ผู้หญิงคนขับรถคันหนึ่งฮะเจอรถขบวน

อันนั้นเป็นคลิปที่เกิดจากกล้องของผู้หญิงคนนี้กล้องหน้ารถ
แต่ทีนี้มันมีกล้องอื่นเผยออกมาอีกแล้วนะครับ
คุณผู้ชมอยากดูไหมฮะว่าคลิปของกล้องอื่นๆนั้นเป็นยังไงไปดูกันนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่ตำรวจคันที่หนึ่ง
แล้วเดี๋ยวดูนะฮะก็จะมีตำรวจคันที่สองปู้ไปแล้วนะฮะ
นี่ฮะเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็นคลิปไม่มีเสียง
แต่ถ่ายไว้จากกล้องหน้ารถ
ของบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่เป็นบุคคลที่ออกมาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียล
ผิดกฎหมายผิดเลนแบบนี้ฉันก็ไม่หลบนะครับ
เมื่อวานเราเคลียร์ประเด็นเรื่องของคนในรถคันนี้ไปแล้ว
ว่าเป็นใครหมอบุญเนี่ยคุณนะหมอบุญวนาศิลป์นะครับ
ก็ปรากฏว่าเราก็สัมภาษณ์คุณหมอบุญไปแล้ว
หมอบุญก็พูดถึงเรื่องของช่วงเวลาการปิดเส้นทางถนนตรงนี้
ช่วงไหนเป็นเลนเดียวช่วงไหนเป็นสวนเลนได้อะไรอย่างนี้นะฮะ

แล้วก็ผู้หญิงน่ะคือเขาเข้ามาแบบผิดทาง
แต่ว่าทีนี้ครับการให้สัมภาษณ์ของหมอบุญเมื่อวานนี้
รวมถึงของผู้กำกับสนมักกษันเจ้าของพื้นที่
ที่บอกว่าถนนเส้นนี้ช่วงเวลาหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า
จะเป็นวันเวย์ใช่ไหม รถวิ่งได้ทางเดียว
เนื่องจากจะเป็นช่องทางพิเศษในช่วงเวลาการจราจรที่มันติดขัด
ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องปิดกั้นพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นวันเวย์นะครับ
แต่ชาวเน็ตเขาตาดีสังเกตเห็นเวลาในกล้องหน้ารถ
แล้วเอามาเปรียบเทียบกันกับเวลาที่ทั้งผู้กำกับแล้วก็หมอบุญได้พูดมานะครับ
โดยบอกแบบนี้ครับเวลาในกล้องหน้ารถของรถของคนที่ถ่ายคลิปไว้ได้
มันเป็นช่วงเวลา แปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนี่คุณผู้ชมฮะ
มุมล่างขวามือนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกี่โมงเนี่ย
นาฬิกายี่สิบเอ็ด แปดนาฬิกายี่สิบสอง ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
ส่วนภาพมุมใหม่ที่เราเปิดคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนั้น

แต่เป็นเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนั่นวงกลมสีแดงได้เห็นไหมฮะนะครับ
มันยังไม่ถึงเก้าโมงเช้าที่เปิดให้วิ่งสวนเลน
แต่ทำไมถึงมีรถวิ่งสวนเลนไปได้
นี่นะคุณนะนี่คนละคันกันเราเอามาเปรียบเทียบกันเลยนะ

แต่เขาถึงบอกว่ามันยังไม่เก้าโมงเลย
นี่คนกำลังไปถกไปเถียงกันเรื่องเวลา
ใช่คือที่ดิฉันยังสับสนอยู่เพราะอะไร
ตำรวจกับหมอบุญบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยหกโมงถึงเก้าโมงเนี่ยจะเป็นวันเวย์นะ
ส่วนทางด้านชาวบ้าน

บอกว่าหกโมงถึงแปดโมงเนี่ยมันเป็นวันเวย์
หลังจากแปดโมงรถจะวิ่งสวนกันได้

ส่วนป้ายที่ติดคือเขียนว่าหกโมงถึงแปดโมงครึ่ง
สับสนกับเรื่องเวลา ที่ทั้งสามฝ่ายได้แจ้งมาให้เราทราบ
คุณผู้ชมเอาประเด็นเรื่องของเวลาที่หมอบุญกับภูมิกับสนมักกษันพูดก่อน
โมงถึงเก้าโมงเป็นรถเลนเดียว
ดังนั้นถ้าตามที่หมอบุญกับภูมิกับบอกแสดงว่าหมอบุญทำถูก
แต่ถ้าเป็นที่ชาวบ้านบอกว่า หกนาฬิกาถึงแปดนาฬิกา ถึงจะปิดกั้นเป็นรถเลนเดียว อ่า
แต่รถหมอบุญมาแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีแสดงว่ารถหมอบุญผิด
กรณีที่สามคือถ้าป้ายกั้นไว้ที่ชาวบ้านบอกว่าป้ายเนี่ย
ตำรวจจะเอาลงมากั้นไว้เนี่ยหกโมงถึงแปดโมงครึ่ง ให้เป็นช่วงรถสวนเลนเฮ้ยให้เป็นช่วงรถเลนเดียว ใช่
ดังนั้นหมอบุญมาแปดโมงยี่สิบเอ็ดก็ถือว่าหมอบุญผิด
คุณเข้าใจป่ะ เรื่องนี้ชาวเน็ตเขาเถียงกันมากเลยนะ
โมงถึงเก้าโมงหกโมงถึงแปดโมงหกโมงถึงแปดโมงครึ่งเนี่ยนะฮะ
โอ้ชาวเน็ตเขาเถียงกันเยอะเลยนะฮะแต่อีกประเด็นหนึ่งแล้วกันนะฮะ
คือคุณหมอแท้จริงสิริพานิชประธานคณะทำงานโครงการเสริมสร้างจิตสำนึกการใช้รถใช้ถนน
ก็จากคลิป วิดีโอของวุฒิสภาเนี่ยนะฮะ ก็เปิดเผยนะครับว่าจากเหตุการณ์ที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เนี่ย
ทางคุณหมอแท้จริงบอกว่าผมให้เลยให้หมื่นหนึ่ง ให้เงินหมื่นหนึ่งเลยนะคุณนะ
ไม่ใช่เป็นความคิดของผมคนเดียวแต่เป็นมติของคณะทำงานเลยทำไมรู้ไหมฮะ
เพราะว่าถือว่าท่านไม่เพิกเฉยต่อพฤติกรรมที่อาจจะขัดต่อกฎหมาย
และอาจนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้ผมขอให้เจ้าของคลิปนะติดต่อกลับมา
เพื่อรับรางวัลผ่านทางคณะทำงานด้วยนะครับเออ แล้วอย่างนี้มันต้องตรวจสอบอีกไหมอะคุณ
คือในเรื่อง เอาเอางี้เรื่องเงินเนี่ยไม่เป็นไร
คนถ่ายคลิปเจ้าของคลิปได้เงินแน่หมื่นหนึ่ง
เพราะคุณหมอแท้จริงท่านประกาศแล้วว่าท่านจะให้
แต่เรื่องเวลาช่วงเวลาอะไรว่ามันเกิดขึ้นกี่โมง
แล้วใครผิดใครถูกกันแน่เนี่ย มันยังไม่มีคำตอบไงคุณ
หลายคนก็ไปโจมตีทางตำรวจเหมือนกันนะว่าตำรวจชัดเจนหรือเปล่า
เรื่องของช่วงเวลาเรื่องของป้ายสัญญาณเตือน
เรื่องของการปิดการจราจรเส้นนี้
มันต้องสื่อสารให้เข้าใจเพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องที่แบบช่วงโควิดด้วยไง
เออว่าโควิดอรุมอร่วยอนุโลมเพราะรถไม่เยอะอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม ยังงงอยู่กับเรื่องนี้ ใช่